การจัดงานที่บ้านเรานี่ก็คึกคักนะ
บอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก จริง The best นะ

บรรยากาศจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนี่
คนมากันเต็มมากันแบบแน่นเลยค่ะ
แล้วที่นี่เอาจริงนะเป็นจุดเขาดาวน์ที่หลายคนนึกถึงเป็นอันดับแรกเลย
ถ้าเกิดพูดถึงการเคาน์ดาวน์ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ปีนี้นักท่องเที่ยวมาทะลักเลยค่ะ

ใช่ทีนี้พอกลับมาจัดอีกเนี่ยก็ยังคงความอลังการอยู่นะคะ
แล้วช่วงเวลาที่ กำลังจะ ก้าว เข้าสู่ ปี สองพันยี่สิบ สาม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะ ตาม นั้น ตามนั้นตาม นั้น กล้อง อันนี้ต้อง บอก
โอ้โหผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ผู้ว่าชัดชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ผู้บริหารของทางห้างเนี่ย
ร่วมกันนับถอยหลังตอนที่เขานับถอยหลังนี่นี่นี่
โอ้โหพอเที่ยงคืนตรงปั๊บผู้อลังการจริงลองดูค่ะ
คุณผมว่าสวยไม่แพ้ที่อื่นในโลกจริงนะ
สวยจริงสีสันเขาแบบตะการตาดีเนอะ
ใช่คนเยอะอีกต่างหากด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จัดงานนับถอยหลังเหมือนกันเขาดาวค่ะ
เข้าสู่ศักราชใหม่บรรยากาศสุดพิเศษ
เขาบอกว่ามีพลุที่สุดอลังการริมโค้งน้ำเจ้าพระยา

เลย

ดีวันปีใหม่ขอ ให้
ดาดวงช่างสุข

โปรดทรงสร้างความโดยประณีต
โอ้โหนี่คุณผู้ชมเห็นไหม

ใครที่ไปที่เอเชียทีคเมื่อคืนนี้
ก็ได้ดูพลุแบบจัดเต็มนะคะ
อีกหนึ่งสถานที่พาไปที่ชายหาดพัทยาค่ะ

เหล่าอากาเซเป็นแสนค่ะ
มุ่งตรงสู่พัทยาชนบุรี

ที่บริเวณริมทะเลแล้วนะคะ
ก็ต้องไปที่นี่ค่ะลานสีฟ้าแหลมบาริไฮ
และส่วนหนึ่งไปรอดูเลยล่ะ
คอนเสิร์ตแบมแบมก็อตเซเว่นค่ะ
ศิลปินชาวไทยสุดฮอตระดับโลก
มาขึ้นเวทีในครั้งนี้ด้วยนี่

จะบอกให้นะว่าแฟนคลับเนี่ย
เขาไปรอกันตั้งแต่เช้า
กลางวันจนรอถึงถึงกระทั่งกลางคืน

เขาเอาเสือไปปูจองที่กันตั้งแต่เช้า
แล้วแบบไม่กลัวเรื่องแดดเรื่องอะไรเลยนะ

ก็ส่งกำลังใจติดขอบเวทีให้กับแบมแบมก๊อตเซเว่นไงคะ
เพราะตอนแรกนะคุณที่นี่เขาจะไม่มีการจุดพลุได้เห็นได้เห็นไหม
ใช่ เออที่แบบกังวลเรื่องความไม่เหมาะสมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะ
นายกเทศนายกเทศมนตรีทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวค่ะ
ไฟเขียวดูสิคะให้จุดพลุในวันส่งท้ายแบบนี้

พอจุดแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังคุณดูบรรยากาศสิ

แล้วคนต่างชาติเดินทางมาเยอะเหลือเกินนะฮะ
จะไม่พูดถึงที่นี่คงจะไม่ได้
เมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าผ่านพ้นไปแล้วกับความยิ่งใหญ่
สุดประทับใจครับสำหรับงานฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
และพันธมิตรทุกภาคส่วนครับทั้งภาครัฐเอกชนชุมชน
และผู้ประกอบการริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ให้กรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งในสิบเมืองเด่นของโลก
และการแสดงพลุตรการตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นสถานที่ที่ผู้คนทั่วโลกต้องปักหมุด
ร่วมนับถอยหลังขึ้นปีใหม่

หนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้กันนะคะ
เริ่มต้นจากการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำของไทยเรา
ไม่ว่าจะเป็น Last Idol ไทแทนอะตอมชนกัน อิงค์วรันธร
ปองศักดิ์มิวสุภสิทธิ์แล้วก็มีหยินวอและเจเจตริน
รวมไปถึงน้องเจ้านายก็มาด้วยนะคะโอ้โหบรรยากาศครึกครื้นเลย
ใช่แหมคนไปเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าไฮไลท์ที่สุดอลังการคือพลุรักโลกสุดยิ่งใหญ่
ตรการตาสว่างสวัยบนโค้งน้ำเจ้าพญาที่สวยที่สุดนะคุณ
ความยาว หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร รวมจำนวนกว่า สามหมื่น ดอก
นี่โอ้โหดูสิปุ้งขึ้นไปแบบนี้นะ
ภายใต้แนวคิดครับพลังแห่งหัวใจไทย
มีการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนภาษาโลกแห่งความจริง

และมาถึงช่วงเวลาที่หลายคนบอกรอคอยเหลือเกิน
นั่นก็คือการแสดงโชว์ของมาร์คต้วนหนึ่ง

งานนี้เนี่ยเรียกเสียงกรี๊ดจากนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
ไปจนถึงชาวอากาเซได้เป็นอย่างดี
ประทับใจนะคะคนไทยและคนทั่วโลกไปอีกนานเลยทีเดียวค่ะแหม